นอนอยู่ได้ยินเสียงคุณแม่ร้องโวยวายดังมากเลย อะก็เลยรีบวิ่งออกไปแล้วถามว่าเป็นอะไรกรี๊ด ทำไม เขาบอกว่าเมื่อ อืม อืม อืม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกเก๋เก๋เก๋เขาเลยพยายามมองหาทิศทางของเสียงครับแล้วเจอว่าเฮ้ยเสียงมันมาจากข้างนอกก็เลยไปเกาะที่หน้าต่างแล้วดูเขาบอกว่าเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งหน้าซีกหนึ่งเละไปด้านหนึ่งเลยแล้วชี้หน้ามาอย่างเงี้ย

และก่อนอื่นเลยฝากคุณผู้ชมไว้เหมือนเดิมครับ
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ลี้ลับเหนือธรรมชาติ
ประสบการณ์สยองขวัญเกี่ยวกับคุณสัยมนต์ดำใดก็ได้ครับ
มีเรื่องอยากจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังอย่าเก็บไว้คนเดียว
และวันนี้ครับเรายังอยู่กันในธีมที่มีชื่อว่าคุณสัยมนต์ดำและเวรกรรม
ที่ต้องยอมรับกับนักเล่าท่านนี้ครับที่เขาจะนำเรื่องราวของคุณสายมนต์ดำ
และมีคติเตือนใจมีข้อคิดดีมาฝากพวกเราชาวสถานีผีดุด้วย
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามรับชม พร้อมๆกันเลยครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนในรายการสถานีผีดุของเราต้องบอกอย่างนี้ครับ

เพราะครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
แขกรับเชิญท่านนี้มาในรายการสถานีผีดุของเรา
ครั้งแรกท่านนี้มาเล่าเรื่องเฉลว
ครั้งที่สองท่านนี้มาเล่าเรื่องคืนสนองสองครอบครัว
และวันนี้เขามาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคุณสัยมนต์ดำ
สิ่งที่เขาเนี่ยถนัดในการเล่ามาก

ขอบคุณเช่นกันครับที่ว่าให้เกียรติในการได้มาเล่า ในวันนี้
คือต้องบอกว่าครูตีมานี่รู้สึกอบอุ่นเหมือนได้เจอเพื่อนเก่า
ที่เราได้ยินเสียงได้คุยกันมานาน
ดีครับดีกว่าอบอุ่นเหมือนได้เจอญาติผู้ใหญ่
ถูกต้อง นะแล้วอันไหน
วันนี้ครูตีมานั่งปกติกับผมนี่แบบกดดันพอแล้วนะ
นี่มีนั่งดูตรงนี้นี่มีแขกรับเชิญตรงนั้นอีกหนึ่งคนนี่

เพราะรู้ว่าครูตีมา นั่งรอเลยนั่นแหละครับ
พอเรารู้ว่าจะเข้ามาด้วยผมกดดันมากเลยอะ บ่าวตูน

เขาบอกเลยนะว่าถ้าวันนี้ครูตีเล่าดีเสมอตัว

นั่นแหละครับผมเห็นเขาตั้งกล้องอยู่

ครูตีครับเราคงไม่ต้องมาถามกันแล้วว่าครูตีมีความเชื่อเรื่องผงเรื่องผีมากน้อยขนาดไหน

วันนี้มาเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณสัยมนต์ดำ

ใครอยู่ก็ต้องตาย ครับ

เป็นประสบการณ์อย่างนี้ครับผมขอเท้าความอย่างนี้
วันนั้นมีคนส่งภาพภาพหนึ่งมาในข้อความในเฟซบุ๊ก

เขาก็ถามว่าครูตีรู้จักของในภาพไหมคะ
ผมพอเราเห็นเสร็จผมก็เลยบอกว่าสะดวกโทรคุยกันไหมครับ อ่า
ผมก็เลยเขาบอกว่าสะดวกค่ะก็เลยมีการโทรคุยกัน
ก็เลยบอกว่าผมรบกวนสอบถามนะครับว่าในภาพเนี่ยไปเจอมาที่ไหนยังไง

เขาบอกว่า งั้นครูตีพอมีเวลาไหมเขาอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ผมก็บอกว่าอ่าโอเคครับถ้าอย่างนั้น รบกวนเล่าให้ผมฟังหน่อยเรื่องมันเป็นยังไงนะครับ
เรื่องมีอยู่ว่าคนที่ ส่งภาพมาให้ชื่อคุณเจี๊ยบครับเป็นนามสมมุติเนาะ
คุณเจี๊ยบบอกว่าตอนนั้นน่ะ ตัวเขาเอง เขาอะอยู่เป็นครอบครัวอยู่กันมีพ่อมีแม่แล้วก็ตัวคุณเจี๊ยบนะครับอืม
พ่อทำอาชีพเกี่ยวกับค้าขายค่อนข้างจะมีเงิน แล้วก็ไปมีที่ที่กว้างมากปลูกบ้านแล้วก็มีบริเวณเยอะเลยครับ
แล้วคราวเนี้ย ตัวแม่ของเจี๊ยบอะชื่อเก๋ อ่า ทั้งสามคนเลยพ่อแม่ลูกมีความสุขกันมากๆแต่มันมีช่วงหนึ่งครับที่ว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจอะมันเริ่มทรุด
แล้วคราวนี้ก็ หลายคนก็ล้มละลายไม่มีเงินหนึ่งในนั้นครับคือ น้องสาวของตัวพ่อของเจี๊ยบนะครับน้องสาวแท้ๆเลย
แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอีกสองครอบครัวก็มาขอความช่วยเหลือ คราวนี้พอเรามาขอความช่วยเหลือ คุณพ่อเขาก็โอเค นั่นก็น้องอันนี้ก็ลูกพี่ลูกน้อง ก็เลยให้ความช่วยเหลือคือในเมื่ออยากจะปลูกบ้านใช่ไหมตัวเองมีอาณาบริเวณเยอะก็ให้ปลูกบ้านอยู่ในพื้นที่ครับ สามหลัง รวมแล้วพื้นที่ของพ่อคุณเจี๊ยบเนี่ยมีบ้านอยู่ทั้งหมดสี่หลัง เอืม อืมอืม ครับ รื่องราวมันควรจะมีความสุขครับเพราะมีญาติญาติอยู่ด้วยกัน ใช่เพราะเพราะมันอบอุ่นไงครับ แต่คราวนี้คุณเจี๊ยบบอกว่ามันนั้นไม่ใช่อย่างนั้น เพราะมันดันมีเรื่องหนึ่งที่มันสะมันเหมือนจะมีความสุขจริง นะเออ อืม

ให้เอาออกไปถ้าจะเอามาก็ไหมหลวงพ่อทำก็ได้หรือถ้าไม่ถ้าไม่สามารถเอามาได้ก็เอาไปลอยน้ำทั้งสามคนก็งงครับว่าของอะไรไม่ดีของอยู่ในบ้านมันกว้างมากเลยใช่แล้วก็ไม่รู้คือถ้าพยายามถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าจะเมื่อเห็นจะรู้เลยว่ามันคืออะไรมันไม่ใช่ของที่ควรจะอยู่ในบ้านใช่ไม่ใช่ของที่ควรจะอยู่ในบ้านแต่คราวนี้พอลาออกจากวัดมาสามคนก็คุยกันในรถครับว่า
คุณแม่คุณเจี๊ยบเนี่ยป่วยป่วยบอกว่าไข้ขึ้นสูงมากเลยตอนคืน
ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าไข้ยังไม่ลดตอนเช้าจะพาไปหาหมอ
พอเราตอนเช้าครับไข้ลด อะทั้งตัวพ่อทั้งเจี๊ยบก็โอเคงั้นไม่เป็นไรละ
ปรากฏวันถัดมาไข้ขึ้นสูงอีก ขึ้นสูงปี๊ดเลย
จนตกลงกันว่าถ้าไม่ถ้าตอนเช้าไข้ยังไม่ลดก็จะพาไปหาหมอเหมือนเดิมเลย

กับคุณเจี๊ยบก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาการป่วยปกติเหรอ
แต่ก็เพื่อความชัวร์ครับก็พาไปหาหมอ
หมอตรวจร่างกายตรวจอะไรทุกอย่างแล้วคุณแม่ปกติดี ครับ
คุณแม่ปกติดีก็เลยเอ้าสงสัยน่าจะเป็นเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนหรือเปล่า อืม
แต่คราวนี้คืนที่สามนั่นแหละครับ
ขณะที่ คุณพ่อต้องบอกอย่างนี้ครับลักษณะบ้านของคุณเจี๊ยบเนี่ย

แล้วคราวนี้ตัวห้องนอนของคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ย
หน้าต่างออกไปก็จะเป็นสวนด้านหลังแล้วก็มีต้นมะม่วงอยู่ด้านหลัง
ส่วนห้องคุณเจี๊ยบก็อยู่อีกทางหนึ่ง
บอกว่านอนอยู่ได้ยินเสียงคุณแม่ร้องโวยวายดังมากเลย
อะก็เลยรีบวิ่งออกไปก็เจอคุณพ่อกำลังกอดคุณแม่อยู่
เพราะคุณแม่นอนนั่งกึ่งนอนอยู่ที่พื้นนะครับ

คราวนี้คุณเจี๊ยบถามพ่อแม่เป็นไรอะ
พ่อเขาบอกว่าไม่รู้อยู่ก็กรี๊ด
อะสองคนพ่อลูกก็เลยช่วยกันปลอบครับ

เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาเห็น
เขาได้เขาได้ยินเสียงก่อนได้ยินเสียงเหมือนคนเรียก

เขาเลยพยายามมองหาทิศทางของเสียงครับ
แล้วเจอว่าเฮ้ยเสียงมันมาจากข้างนอก

เขาบอกว่าเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งหน้าซีกหนึ่งอะ
เละไปด้านหนึ่งเลยแล้วชี้หน้าขึ้นมาอย่างเงี้ย
แล้วก็เรียกเก๋เก๋เก๋
พอเราเขาเห็นกันเขาก็เลยกรี๊ดเลยคุณแม่นะ

คราวนี้คุณพ่อกับคุณเจี๊ยบก็เลยมองหน้ากัน

ก็เลยตัดสินว่าคุณแม่น่าจะฝันไป

คุณแม่เขาก็บอกพยายามบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ฝันจริงนะ
แต่สองคนก็ปักใจเชื่อว่าน่าจะฝันไว้เอง
คืนที่สองครับ ปรากฏว่าคุณแม่เป็นเหมือนเดิม
กรี๊ดดังลั่นเลย คุณเจี๊ยบก็วิ่งมาเหมือนเดิม
คราวนี้แม่เขาพอเราสงบลง
ก็บอกว่ามาอีกแล้วแต่มาใกล้กว่าเดิม

คราวนี้สองคนก็เลยเฮ้ย มันใช่เรื่องปกติเหรอพ่อ
พ่อบอกว่าเอางี้เพื่อความสบายใจนะ

แต่เพื่อความสบายใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดกันไปทำบุญกัน

ตกลงกันว่าจะไปวัดที่รู้จักครับที่อายุทยาครับอะสองคนพออ่า
สามคนพ่อแม่ลูกก็ขับรถไปอายุทยา
พอไปถึงปุ๊บพระที่สนิทกัน

กลับไปบ้านไปหาของให้เจอ
เป็นรูปที่สองที่พูดคำนี้ว่า

ใช่ครับว่าไปหาของในบ้านให้เจอแล้วเอาออกไปซะ
คราวนี้ด้วยความที่เจอเหตุการณ์ที่แม่เป็นแบบนั้น
แล้วตัวเองคุณเจี๊ยบก็เริ่มเชื่อแบบหนักแล้ว

ก็เลยถามว่าหลวงพ่อพอบอกได้ไหมคะว่าของเป็นอะไรอยู่ที่ไหนยังไง

หลวงพ่อบอกมาสั้นว่าหลวงพ่อยุ่งมากกว่านี้ไม่ได้
มันเป็นเรื่องของกรรมที่มันทำกันมา
หลวงพ่อเข้าไปแทรกในกรรมของใครไม่ได้

บอกได้แค่นั้นคุณเจี๊ยบก็เลยเฮ้ย เอาไงอะมันยากครับ
กลับมาบ้านก็เลยพยายามอีกช่วยกันหา
ก็ไม่เจออะไรอยู่ดีที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นของที่ตัวเองสงสัย
ก็ไม่เจออยู่ดีในที่สุดแล้วก็วันนั้นคืนที่สาม
แม่โวยวายเหมือนเดิมเลยแล้วก็บอกว่าเข้ามาใกล้กว่านี้
เข้ามาใกล้แล้วเข้ามาใกล้แล้วแล้วมันไม่ใช่คนเดียวครับ
คราวนี้มันเพิ่มขึ้นมาคือเหมือนเดิมคือเก๋
แล้วตรงนี้ครับเป็นผู้ชายผู้หญิงที่แบบยืนมองกันอย่างนี้
เยอะเลยเหรอ เยอะกว่าเดิมเขาบอกคุณเจี๊ยบบอกว่า
แม่บอกเป็นสิบเลย พอเราบอกงั้นเสร็จปุ
ทั้งคุณพ่อน้องเจียวก็ไม่เห็นจริงอะ

เดี๋ยวคืนนี้พ่อจะคอยมองว่าก่อนที่แม่เขาจะลงไปที่หน้าต่างตรงนั้น

คืนนั้นครับพอคุณแม่เขาไปกรี๊ดอย่างนั้นเหมือนเดิม
คุณเจี๊ยบก็วิ่งมาพ่อเขาบอกว่า
ตอนที่แม่กรี๊ดแม่นอนอยู่บนเตียงเฉย
แต่พอเรานอนเตียงกรี๊ดเสร็จแล้วแม่ก็ลงจากเตียงมาขุดคุยอย่างนั้น

ดังนั้นสองคนก็เครียดหนักกว่าเดิมครับว่าแล้วแม่เห็นอะไรอะครับ
ปรากฏว่าถึงวันที่เจ็ดครับ
สิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้มันเกิดมันเกิด
เพราะคุณแม่อยู่คุณแม่เสียชีวิต
เฮ้ยเสียครับแรงแรงไปเสียเลยเหรอ
เสียครับเสียเสียคาที่เตียงนั้นเลยเหมือนนอนหลับแล้วก็ตายไปเลย
คราวนี้ตัวคุณพ่อกับคุณเจี๊ยบเอง
ก็จากคนที่แม่เขาแข็งแรงไงครับ
แล้วอยู่พระท่านทักทักว่ามันมีของในบ้าน
แล้วต่อมาก็ลามถึงว่าคุณแม่ไปเจอแบบนั้น
มีคนมาแล้วก็คุณแม่เสีย อืม
คราวนี้สองคนก็เริ่มเครียดแล้วว่าเฮ้ยมันยังไงอะ

ก่อนหน้านี้แม่ไม่ได้พูดอะไรเลยเหรอ
พ่อเขาบอกว่าคืนก่อนหน้าแม่เขาพูดนะ

คือแม่เขาดิ้นดิ้นมากเลย
พ่อก็เลยเขย่าตัวจนเขาตื่น
แม่ก็บอกพี่เขาเข้ามาในบ้านแล้วนะ
เขาเข้ามาในบ้านแล้วเขามายืนรอบเตียงเลย

หนูไม่ไหวแล้วนะพี่หนูไม่ไหวแล้วครับ

คราวนี้ตัวคุณเจี๊ยบบอกพ่อ
เราขึ้นไปที่เชียงใหม่ไปหาพระรูปนั้นเถอะ
ถามท่านว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราครับ

เมื่อก่อนนี้พ่อทำแต่งานไม่ค่อยใส่ใจคุณเจี๊ยบ
แต่ตอนนี้เหมือนทุกอย่างทุ่มเทคุณเจี๊ยบหมดเลย

อยากไปไหนอยากไปกินอะไร

ดังนั้นเวลาคุณเจี๊ยบบอกอยากจะไปเชียงใหม่

พอไปถึงครับไปถึงแล้ว

ก็คุยกันว่าจะเข้าไปหาพระเลยไหม
หรือจะไปหาโรงแรมนอนค้างก่อน

เราจะได้คุยวันนี้เลยแต่ถ้ากุฏิปิดแล้ว

ปรากฏว่ากุฏิหลวงพ่อยังเปิดอยู่
สองคนก็เลยเดินเข้าไปเจอหลวงพ่อนั่งอยู่แล้ว อืม

หลวงพ่อรู้เหมือนว่าเราสองคนจะมา

ตอนนี้คุณแม่ของหนูเสียแบบนี้แล้ว
แล้วก่อนตายเขาบอกแบบนี้แบบนี้แบบนี้

ตอนนี้ที่บ้านโยมอะนะ

หนึ่งคือหาของให้เจอ

เพราะว่าก่อนหน้านั้น
คุณเจี๊ยบบอกว่าหลวงพ่อขอดวง

ของทางคุณพ่อของทางแม่

คุณแม่กรรมเก่ามันถึงคาดแล้ว
ต่อให้ไม่มีเรื่องนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะตาย

ดวงของทั้งสองคนยังไม่ถึงคาดนะ

เพราะของที่เขาทำเขากะเอาให้ตาย

พอเราคุยกับหลวงพ่อเสร็จก็พยายามถามหลวงพ่อว่า

หลวงพ่อก็มองทั้งสองคนแล้วบอกว่า
หลวงพ่อไปยุ่งกรรมของใครไม่ได้

ช่วยกันหาของเถอะเผื่อจะเจออะไรบ้าง
แต่พ่อเขาก็ยังพูดยืนยันคำเดิมครับว่าเขาไม่เชื่อ
เพราะมันดูเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่มันดูเพอร์เจอร์เกินไป
อยู่จะให้คนที่ค้าขายมาตลอด
เชื่อว่ามีของอะไรแปลกในบ้านทั้งที่เคยหาแล้วเนี่ยนะ อืม

พ่อพ่อหาในห้องนอนพ่อนะแล้วก็ห้องทำงาน

หาตั้งแต่เช้าตั้งแต่กลับมาครับ
จนสิ้นสุดแล้วก็ไม่เจออะไรเลย
คุณเจี๊ยบก็เลยบอกพ่อในเมื่อมันไม่เจออะไรแบบนี้

เพราะว่าหนูก็ไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้
ตัวพ่อบอกเฮ้ยไม่เอา
บ้านนี้เราสร้างขึ้นมาแล้วไหนแม่เพิ่งจะเสียไป
พ่อก็ยังอยากอยู่ที่เดิมที่มันเคยอยู่กับแม่นะ

แต่คืนนั้นมันก็จบลงที่ว่า

พ่อเขาก็นอนไปคุณเจี๊ยบนอนไป

ไข้ขึ้นสูงแบบสูงปี๊ดเลย

แต่ที่คิดคือมันเหมือนครั้งคุณแม่

ที่คุณแม่เป็นคือไข้ขึ้นสูงก่อน

เขาจะต้องพาพ่อไปทำอะไรสักอย่าง
ปรากฏว่าตอนเช้าพ่อไข้ลดจริง

พ่อมันคล้ายกับของแม่แล้วนะ
พ่อเขาเลยบอกว่ามัน
มันก็เรากลับจากเชียงใหม่ไง เออแต่จริงเท่าที่ผมฟังดูอะเหมือนว่าพ่อเขาไม่อยากย้ายจากที่นี่แค่นั้น

คือถ้ามันมีสองช้อยคือช้อยหนึ่งต้องย้ายออกกับอีกช้อยหนึ่งต้องหาของให้เจอ
กลายเป็นว่าไอ้ช้อยหาของให้เจอดูจะง่ายกว่า จะง่ายกว่าแต่เขาพยายามมาหลายรอบก็ไม่เจอ
นี่แหละครับผมพอเราฟังต่อเสร็จปุ๊บ ไข้ลดคุณเจี๊ยบเลยบอก
งั้น พ่อ เราไปหาหลวงหลวงพ่อรูปนั้นที่อายุทยากัน อ่า อืมอืม
พอไปถึงเชียงใหม่คงไม่ไหวแล้วอืมก็ไปถึงที่หลวงพ่อที่อยุธยา
หลวงพ่อท่านก็บอกคำเดิมว่าย้ายออกซะเถอะเพราะกรรมมันมาถึงแล้วนะ
กรรมที่สืบคล่องกันมาเนี่ย ย้ายออกเพราะไม่อย่างนั้นสุดท้ายมันจะไม่รอดกันหมดนะ
พระท่านพูดอย่างนั้นตัวคุณเจี๊ยบเองฝังใจเต็มที่แล้วครับ
ปักใจเชื่อเต็มร้อยเลยว่าต้องย้ายออกกลับมาบ้านก็มาคุยกับพ่อ
พ่อบอกเอางี้ไหม ถ้าในช่วงสัปดาห์นี้พ่อมีอาการไข้ขึ้นแบบนั้นแบบแม่เป็นอีกสักสองวัน
พ่อจะเชื่อจะย้ายออก
บอกว่าได้ ถ้าอย่างนั้นในเมื่อพ่อยืนยันแล้วนะก็ตามนั้น
ต่างคนต่างแยกย้ายไปนอนปรากฏว่าคราวนี้คุณเจี๊ยบได้ยินเสียงร้องโวยวายลั่นเลยจากห้องพ่อ
ก็เลยวิ่งเข้าไปดูคราวนี้คุณพ่ออยู่สภาพไม่ต่างจากแม่เลยไปนอนคู้ตัวอยู่อย่างนั้น ครับ
แล้วก็บอกเจี๊ยบพ่อเชื่อแล้วพ่อเชื่อแล้วพ่อได้ยินเหมือนแม่เลย
มีคนเสียงเรียกคนเรียกชื่อพ่อพ่อมาดูที่หน้าต่างเจอผู้หญิงคนนึงหน้าเละเหมือนที่แม่บอกเลย
ยืนชี้นิ้วอยู่พ่อเชื่อพ่อเชื่อแล้ว นี่ไม่ต้องรอถึงสองวันเลย
รอแล้วครับคือตอนนี้เชื่อแล้วก็เลยคุยกันว่าแล้วจะเอายังไงดี
คุณเจี๊ยบอกงั้นเอางี้เดี๋ยวตอนเช้าเราไปตะเวนหาบ้านกัน นะ
ตะเวนหาบ้านกันแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
พอเช้าครับสองคนก็ไปจากการหาบ้าน ก็ไปเจอหลังหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ที่ทำงานพ่อครับ
ดังนั้นการที่จะขายบ้านหลังนี้แล้วไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่อยู่ใกล้ที่ทำงาน
มันก็โอเคอยู่เพราะมันก็ได้ประโยชน์นะครับแต่มันติดปัญหาที่ว่าเจ้าของที่บอกขายอะ
ตอนนี้มันยังติดสัญญาเช่าอยู่เจ้าของคนที่เช่าอยู่ยังอยู่
วันนั้นเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดอีกสามวันสิ้นเดือนเขาก็จะย้ายออก
พ่อบอกไม่เป็นไรรออีกแค่สามวันเองอืมเพราะว่ายังไงก็ชอบที่นี่ไม่อยากหาที่อื่นแล้ว
คุณเจี๊ยบก็บอกว่าโอเคมันอีกแค่สามวันน่าจะพอไหว ก็กลับมาบ้านเสร็จ
พ่อก็บอกว่าเจี๊ยบไปเรียกน้ามาแล้วก็ไปเรียกลูกพี่ลูกน้องอีกสองคนมา
พอจะบอกเขาว่าเราจะย้ายออกนะ อืมก็ไปเรียกทั้งสามบ้านนั้นมาครับ
พ่อเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะย้ายออกเพราะว่าเขาจะย้ายไปอยู่ใกล้ที่ทำงาน
แต่เขาไม่ได้บอกเหตุผลตรงเขาจะย้ายไปอยู่ใกล้ที่ทำงานอีกสามวันเขาจะย้ายแล้ว
ดังนั้นตรงเนี้ยอีกบ้านอีกสามหลังนะอยู่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้คิดค่าเช่าไม่ได้อะไร
ก็คือให้อยู่ปกติเหมือนเดิมเลยสบายใจได้นะ
พ่อบอกงั้นเสร็จปุ๊บสามบ้านนั้นก็แยกย้ายกันไปครับ
คืนนั้นคุณเจี๊ยบบอกว่าเตรียมใจไว้แล้วแหละว่ามันต้องเกิดอะไร
เพราะสามวันนี้คือเฝ้าระวังเลย
ปรากฏว่าคืนนั้นได้ยินเสียงพ่อร้องโวยวายเหมือนเดิม
คุณเจี๊ยบวิ่งเข้ามาหาสิ่งที่เจอคือพ่อเนี่ยตรงนี้เต็มไปด้วยเลือดเลย
พ่อบอกว่าเจี๊ยบพ่อเจอผู้หญิงคนนั้น

พ่อบอกว่าตอนที่เขานอนอยู่

เขารู้สึกอึดอัดที่หน้าอก
อัดมากเลยก็เลยลืมตามามอง
เขาเจอผู้หญิงที่หน้าเละคนนั้นน่ะนั่งคุกเข่าทับอยู่ที่หน้าอก
แล้วก็ค่อยยื่นหน้าเข้ามาใกล้
แล้วก็บอกว่ามึงไม่ต้องไปไหน
มึงไม่ต้องไปไหนแล้วก็เอามือครับ
จับปากของพ่อบีบอย่างเงี้ย
แล้วก็คายยื่นหน้าใกล้แล้วคายน้ำเหลืองน้ำหนองมาเต็มหน้าเลย
เขาบอกว่าตอนนั้นพ่อพูดอะไรไม่ได้ส่งเสียงอะไรไม่ได้

เจี๊ยบเข้ามาแล้วเขย่าพ่อพ่อถึงได้รู้สึกตัว

เดี๋ยวหนูไปจัดการเอาผ้าชุบน้ำแล้วพ่อเช็ดออกก่อนนะ
พอเราผ้าเช็ดเสร็จปุ๊บสิ่งที่คุณเจี๊ยบเห็นครับ
ตัวพ่อเขาตรงนี้มีแผล แผลสองข้าง
คุณเจี๊ยบบอกพ่อ มันเลือดพ่อ
ปากพ่อฉีกอะตรงเนี้ย
พอเลยพอเราไปดูกระจกเออใช่

หมอเขาก็ทำแผลระหว่างทำแผลเสร็จก็นั่งรอบนรถเข็นครับ

ที่มือพ่อมันเป็นรอยแผล
เจ๊ถามพ่อมือเป็นอะไรอะ

เนี่ยตอนก่อนนอนก็ไม่เป็นแผลนะ

เขาบอกว่าคุณตีรู้ไหม

ดังนั้นเขาเดาเอาเองว่าที่ปากฉีกเป็นไปได้ไหม
เป็นเพราะพ่อเขาเอามือยัดปากตัวเองแล้วฉีกอย่างเงี้ย

พ่ออาจจะฝืนแล้วก็กัดมือกัดลงมา
แล้วก็ดึงออกกัดมือดึงออกจนมันเกิดรอยแผล

ไม่ใช่เลือดของผู้หญิงหน้าเละอะไรเลย

ว่าอยู่อย่างนี้ไปจนเช้าเลยไหม

ก็ได้นะแต่คืนนี้มันตีสี่กว่าแล้วมันไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ
ลูกก็ไปนอนเถอะเดี๋ยวพ่อนอนไม่มีปัญหาหรอก

คุณเจี๊ยบพยายามพูดเท่าไหร่พ่อเขาบอกไม่เป็นไร
มันจะตีสี่กว่าแล้วเดี๋ยวนิดเดียวก็เช้า

ตื่นเช้ามาคุณเจี๊ยบเข้าไปทำกับข้าวปกติ
แล้วก็ตะโกนเรียกพ่อทุกทีก็จะเรียกพ่อให้ลงมากิน

พอคุณเจี๊ยบก็เลยเดินเข้าไปเรียกด้วยตัวเอง
เจอคุณพ่อเขาผูกคออยู่ที่กิ่งมะม่วง
กิ่งมะม่วงที่อยู่ตรงนอกหน้าต่าง

ใช่ครับลักษณะคือเอาเชือกผูกกับกิ่ง
แล้วก็หย่อนตัวเองจากหน้าต่าง

ลูกพี่ลูกน้องทั้งน้าสาวก็มาที่บ้าน

เรียกตำรวจมาเรียกมูลนิธิมา
เอาศพพ่อไปทำอะไรเรียบร้อยครับ

จบเสร็จคุณเจี๊ยบเขาก็รู้สึกว่า

ตอนนี้เหลือเขาคนเดียวกับไอ้ที่บ้านเนี้ย

เขารู้สึกอ้างว้างเว้งว้างมากเลยครับตอนนั้น

เสียงโทรศัพท์นะมาจากทนาย
เป็นทนายที่พ่อเขาตั้งขึ้นมา

ซึ่งทนายเขาก็จะการนัดคุณเจี๊ยบนะครับ

เพราะคุณเจี๊ยบตั้งใจว่าจะขายที่เนี่ย

ตอนที่ทนายประกาศว่ามรดกทั้งหมดอะ

ให้คนที่ได้ในชื่อในมรดก

ครูตีจำได้ไหมที่หนูบอกว่า

ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่อยู่

เพราะพ่อเขียนพินัยกรรมไว้ก่อนหน้า

น้าสาวมากดดันบอกว่า
ในเมื่อพินัยกรรมมันบอกแบบนี้

แล้วตอนที่น้าเดือดร้อนพ่อก็ให้น้าอยู่ไง

เจี๊ยบบอกคุณตีตอนนั้นมันมันเคว้งมากเลยนะ

ก็เดินไปในบ้านเก็บของตัวเองเท่าที่เก็บได้

เพราะพ่อทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่เหลืออะไรเลย

ก็เจอรูปแม่ตั้งอยู่ที่หัวเตียง

อารมณ์ตอนนั้นคือทำได้อย่างสุดท้ายคือ
ไปนอนตรงที่แม่บนเตียงตรงนั้น
ระหว่างนอนครับก็เพิ่งสังเกตว่า

มันมีแค่สองที่ที่เราไม่เคยหา
คือห้องพ่อห้องนอนพ่อกับห้องทำงานพ่อ
เพราะตอนนี้ตาคุณเจี๊ยบครับเหลือไปเห็นว่า
ตรงที่นอนมันไม่ได้สวมพอดีกับเตียงนอน
แล้วตรงเตียงนอนมันจะมีพื้นไม้รองใช่ไหมครับ
ถ้าใครจินตนาการได้คือเตียงนอนมันจะมีพื้นไม้
ค่อยเอาที่นอนมาวางครับครับเขาเห็นว่ามันมีช่องมันมีร่องไม้อยู่
แล้วมันเหมือนมีห่ออะไรอยู่ข้างใน
คุณเจี๊ยบก็เลยจากการดึงที่นอนขึ้นมา
แล้วก็เอามือสอดไปใต้ไม้แล้วเปิดไม้ขึ้นมา

ห่อผ้าขาวม้าจากนั้นพอเปิดออกมาครับ
ข้างในมันคือภาพที่เขาส่งให้ผมแล้วบอกครูตีรู้จักไหม
มันคืออะไร ซึ่งคุณแจ็คได้เห็นหรือยังครับ เออ

ในภาพที่ผมเห็นมันเป็นลักษณะของผ้าที่ห่อข้างในบางอย่างไว้อยู่
ที่ผมเห็นคือเป็นตะปูเป็นตะปูขนาดใหญ่
ไม่ใช่ตะปูตอกลงศพนะตะปูแบบก่อสร้างเลยอะ
ตัวยาวหลายตัวและเหมือนเป็นก้อนอะไรบางอย่าง
ซึ่งผมคิดเองว่าน่าจะเป็นเหมือนกับก้อนขี้เท่ากระดูก

ผมบอกว่าคุณเจี๊ยบมันคือขี้เท่ากระดูกเพราะมันกระดูกบางอันเนี่ยเป็นชิ้นอยู่เลย
ส่วนตะปูคุณแจ๊คนั่นคือตะปูตอกลงศพ

ทำไมถึงรู้เพราะว่าธรรมดาถ้าคนเล่นคุณสัยพวกนี้ครับ
ตะปูต่อลงศพมันจะมีเขาจะทำกระบวนการบางอย่าง
อันนี้เคยคุยกับคนที่เป็นสัปเหร่อ อ่า
เขาจะจัดการเอาตะปูอะครับไปแช่พวกน้ำส้มสายชูหรืออะไรก็ได้ที่เป็นกรด
จากนั้นเอามาตอกฝาโลงสำหรับโรงศพที่ต้องการจะฝัง
พอตอกไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ตะปูพอเจอกรดมันจะเร่งปฏิกิริยาให้เกิดสนิมเร็วขึ้น
พอเกิดสนิมเร็วขึ้นใครที่จะมาขโมยของในศพพวกฟันพวกของอะไร

แล้วพอมันเกิดการฝืดเสียงมันจะได้ยินไปทั่ว
เพราะว่าเวลาในป่าช้าในที่เก็บศพมันจะเงียบ
ถ้ามีใครงัดกึ้งกึ้งกึ้งจะรู้เลยว่ามีคนกำลังพยายามขโมยของอยู่
โอเคโอเคผมไม่คิดว่าเป็นตะปูลงศพเพราะมันใหญ่มากมันใหญ่
แต่มันจะเป็นสนิมทั้งตัวเห็นไหมมันจะมาทั้งตัวเลย

ผมก็เลยบอกว่าคุณเจี๊ยบถ้ามีของนี้ในบ้านอะ แสดงว่าเข้าถึงตายเลยนะ

หลังจากนั้นพอลาเจี๊ยบเห็นอย่างนั้นว่ามันมีห่อผ้าอย่างนั้น
ใต้เตียงนอนพ่อกับแม่ได้ยังไง
เจี๊ยบเลยตัดสินใจอย่างนี้ถ่ายรูปนั้นมาเสร็จ
แล้วก็ผูกทุกอย่างแล้วใส่ไว้ที่เดิม
แล้วบอก พี่ที่รู้จักกันช่วยพาเจี๊ยบไปเชียงใหม่หน่อย

ก็จากการบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อคะใช่อันนี้ไหมที่หลวงพ่อถามที่หลวงพ่อทัก
บอกใช่แต่มันสายเกินไปใช่ไหม

ใช่คราวนี้ตัวคุณเจี๊ยบบอกว่าแล้วหนูควรจะทำไง
เอาไปเผาหรือว่าไปลอยน้ำใช่ไหม
หลวงพ่อบอกว่าทำงานไม่ได้แล้ว
เพราะตอนนี้ถ้าทำมันเหลือโยมคนเดียวแล้วนะ
ที่เขาต้องการคือให้พ่อกับแม่ตาย
เพื่อที่จะได้สมบัติทั้งหมดจะได้เป็นของเขา
แต่ถ้าเกิดโยมเอาพวกนี้ไปเผา

แล้วเขาจะทำทุกอย่างใส่โยมแทน
คราวนี้มันก็เลยเกิดคำถามหลายข้อครับผมก็ถามว่าคุณเจี๊ยบแล้วทำไมพินัยกรรมยกให้น้องสาวอะ ผม พอมีเหตุผลไหม เจี๊ยบบอกว่าตอนนั้นเจี๊ยบไม่รู้ เจี๊ยบได้แต่ อืม อืม อืม อืม
มากๆเลยว่าจะเอาไปเผาก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยสุดท้ายเจี๊ยบเป็นคนแพ้โดยสมบูรณ์เลย เจี๊ยบก็กลับมา
เชียงใหม่กลับมาถึงบ้านก็เอาของแล้วก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ไปทำงานเป็นพนักงานที่หนึ่ง
แล้วก็อยู่บ้านเช่านะครับเช่าบ้านอยู่

จากนั้นก็เลยนัดวันกันเพื่อเซ็นเอกสารครับก็เลยมาเจอกัน
คุณเจี๊ยบก็เลยถามทนายตรงว่าทำไมพ่อถึงยกทุกอย่างให้น้องสาว
เพราะวันที่พ่อเขียนพินัยกรรมทนายต้องอยู่
ใช่ทำไมพ่อไม่ยกอะไรให้หนู
เขาบอกว่าคุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบฟังแล้วอะแล้วคุณเจี๊ยบจะรับได้ไหม

คุณเจี๊ยบก็บอกว่าตอนนี้มันคงเกินกว่าความรู้สึกนั้นแล้วอะค่ะ

ทนายก็เลยเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณเจี๊ยบไปดูที่โฉนดนะ
ชื่อก่อนหน้าไม่ใช่พ่อคุณเจี๊ยบมันจะเป็นชื่อผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วทนายก็พูดชื่อให้ฟัง คุณเจี๊ยบรู้สึกคุ้นๆไหม
เจี๊ยบเขาฟัง นึกออกเป็นชื่อของ น้าเขย
ซึ่งเป็นสามีของน้าสาว อ่า
แต่ต่อมาตอนนั้นครับที่มันเป็นช่วงเศรษฐกิจซุดอะ
เขาได้เอาที่ดินตรงนี้มาจำนองกับพ่อไว้
แต่ระหว่างนั้นตัวน้าเขยพยายาม
ทำงานทุกอย่างเพื่อหาเงินจะมาชดใช้ตรงนี้

เพื่อไม่ให้การค้าของน้าเขยสำเร็จ
สุดท้ายเมื่อถึงกำหนดพ่อก็เลยยึดที่ตรงนี้มาทั้งหมด

ก็ไปผูกคอตายตรงไอ้ต้นมะม่วงนั่นแหละ

ซึ่งตรงไม่น่าต่างครับว่าตอนนั้นมันเป็นที่ดินเปล่ายังไม่มีบ้าน

ก็เอาศพลงแล้วก็ไปทำชาปนกิจเรียบร้อย

มันก็เลยเป็นความแค้นที่ตัวน้าสาวเก็บไว้
แต่วันที่ตัวเองเจอภาวะเศรษฐกิจต่าง
ไปต่อเมื่อไหร่ก็เลยต้องมายอมยอมเสียศักดิ์ศรี

โอนที่คืนกลับไปให้น้องสาวเหมือนเดิมแค่นั้น

เรื่องราวที่เล่าให้ฟังมันก็จะประมาณนี้ครับ

เราฟังมาตั้งแต่แรกเราเข้าใจผิดไปตลอดเลยนะ
เพราะว่าเราคิดมาตลอดว่า
โอ้โหน้าน้าสาวทำไมถึงต้องทำอย่างนี้

ว่าคำว่าญาติพี่น้องอยากจะได้สมบัติพระสถาน
อยากจะได้อะไรต่างของคนที่เขามีอยู่

กลายเป็นโทษนะฮะเป็นคุณพ่อของเจ้าของเรื่องเนี่ย
ไปเอาที่เข้ามาแล้วมันก็เป็นเวรกรรมอะ
ใช่เหมือนที่พระท่านบอกครับว่าเขาเข้าไปก้าวไก่ไม่ได้
เพราะมันเป็นกรรมที่สร้างกันขึ้นมาเอง
ดังนั้นที่พระท่านไม่พูดทุกครั้งที่ไม่พูด
พอพ่อก็นั่งอยู่มันเป็นกรรมที่โยมทำไง
จะให้อัตมาไปบอกวิธีแก้ทั้งที่โยมเป็นคนก่อกรรมนี้ขึ้นมา
มันก็ไม่แฟร์พระท่านก็เลยบอกว่ากรรมนี้จะไม่ยุ่ง
ดูขนดิอืม มันก็เลยเฉลยเรื่องราวทั้งหมดครับ
เข้าใจเลยนะครับคำว่า ทรัพย์สมบัติเงินทอง ของมีค่า
ยิ่งเป็นพี่น้องกันเนี่ยโอ้โหเวลาเขาทำอะไรกันขึ้นมา
หรือว่าเขาลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันดูน่ากลัวกว่าคนที่ไม่รู้จักกันทำอีกนะ
ใช่เพราะเราเชื่อใจไงครับว่าเป็นพี่น้องกันเขาคงไม่ทำ
ใช่นะครับด้วยความที่อยากจะได้ อืม
อยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองขาดตัวเองไม่มี
พอสบโอกาสปุ๊บอ้าวตรงนี้แหละน่าจะเป็นที่น่าจะเป็นของของฉัน
ใช่ผมลืมเล่าไปจุดหนึ่งว่าทำไมพ่อเขาผูกคอตายวันนั้น
เพราะว่าเขาไปแจ้งทุกคนแล้วว่าเขาจะย้ายออก

น้าสาวก็ต้องเร่งเลยเพราะของก็ทำไว้ในบ้าน
ออกไม่ได้ ถ้าออกไปปุ๊บรอดเลย
ดังนั้นน้าสาวจึงพยายามให้คนที่ทำของครับ

แต่ทั้งหมดเลยพอได้ทรัพย์สมบัติกลับคืนไป

เพราะว่าของพวกนี้ผมว่ามันเป็นของร้อนไปแล้ว

น้าสาวก็ต้องรับในผลกรรมที่ ที่ทำกับพี่ของตัวเอง
ซึ่งแน่นอนว่าพี่ของน้าสาวเขาก็ไม่ยอม
ก็สาบส่งก็อาฆาตแค้นกันไปมา

ที่ดินตรงนี้ผมว่ามันไม่จบไม่สิ้น
มันจะเป็นที่ร้อนใช่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอีกอนาคตก็ไม่รู้
เพราะผมว่าตัวเร่งปฏิกิริยาอีกตัวหนึ่งคือคุณเจี๊ยบ

แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดมรสุมอะไรขึ้นมา
เขาก็จะต้องรู้สึกว่าก็เพราะคุณทำฉัน

ใช่มันจะเป็นความแค้นที่เขาจะต้องกลับไปเอาคืน

คุณเจี๊ยบผมไม่สามารถตอบในความรู้สึกคุณเจี๊ยบได้ทั้งหมดนะ
แต่อยากจะบอกว่าถ้ามันจบได้ก็จบ

น้าสาวจะได้รับผลกรรมแบบไหน

มันก็จะไปต่อ มันก็จะไปต่อที่ลูกหลาน

มันก็จะอีลุงตุงนังแย่งกันอยู่อย่างนี้
เพราะเท่าที่ฟังดูผมว่าที่ดินไม่ใช่น้อย

ใช่ใช่ใช่นะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะครับ
ผมว่าเรื่องของ จะบอกว่ายังไงอะ
สัจธรรม เรื่องของความ ความเป็นพี่น้อง
ความเป็นจริง หรืออะไรที่เป็นความถูกต้อง
ผมว่าเรายืนอยู่บนความถูกต้อง

เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเราเบี่ยงเบนประเด็นไปในความไม่ถูกต้อง
สิ่งสิ่งนั้นมันก็จะกลับมาทำร้าย ทำร้ายคนคนนั้น อืม

พอเราไม้บรรทัดมันถูกดัดให้มันบิดเบี้ยวยังไงก็แล้วแต่

ความดีของคนเราคนนึงถ้ามันไม่รักษาความดีไว้
เริ่มออกนอกประเด็นเมื่อไหร่ผลตรงนั้นมันก็ต้องมาสนองอยู่ดี
ขนาดพระท่านจากทั้งสองเคสนะครับทั้งที่อายุทยาทั้งเชียงใหม่
หลังจากฟังดูรู้เลยว่าพระท่านทั้งรู้ทั้งสองรูปว่ามันเกิดอะไรขึ้น

พูดไม่ได้ เพราะเจ้าตัวอยู่นี่อะต้นเรื่องอยู่นี่
ได้แต่พูดให้สะกิดใจว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะกรรมที่โยมทำมา

ผมว่าตอนนั้นคุณพ่อก็อาจจะไม่ได้คิดด้วยว่าตัวเองไปทำเขามาก่อน
ใช่ อาจจะคิดว่าได้มาด้วยความสุจริต เพราะน้องเอามาจำนำไว้แล้วไม่มีเงินมาถ่าย อืม ถูก ต้อง
นี่คือของเขาแบบสุจริตใจใช่
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าห่อผ้าที่ครูตรีพูดถึงเนี่ย
กูตีขออนุญาตไม่นำมาเผยแพร่
เพราะมันอาจจะมีผล

ต่อคุณเจี๊ยบเพราะคนที่ที่ทำ
เขาอาจจะเห็นภาพแล้วเขารู้อ้าวนี่มันของฉันนี่

เดี๋ยวมันจะจะไม่จบไปกันใหญ่
ใช่ เพราะฉะนั้นจินตนาการตามไปที่ครูตีแล้วก็ผมเนี่ยเล่าให้ฟังก็แล้วกัน
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดครับของใครอยู่ก็ตาย
เป็นเรื่องราวของการแก่งแย่งชิงดี
ในส่วนของที่มันไม่ใช่ของตัวเอง

ขอบคุณครูตีมากที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมเราเป็นครั้งที่๓
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ขอบพระคุณนะครับ ครับ เช่นกันครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ลักษณะแบบนี้ครับ

เรื่องผีเรื่องสางคุณสัยมนต์ดำใด

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ

เราก็จะกลับมาฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลเหมือนเดิม
ส่วนแขกรับเชิญของเราในสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นใคร

จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ขอบพระคุณนะครับครูตีครับขอบพระคุณครับ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับ
รายการสถานีผีดุในเพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ